ข่าวกันหน่อยยิ่งข่าวนี้เนี่ยที่บอกว่าไปลักเด็กสองวัน
ออกมาจากโรง พยาบาลบางเลนที่นครปฐม แล้วเห็นใช่ไหมเอาใส่ถุงใส่แขวนตรงแฮนด์มอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีมา เออครับ
เรื่องนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับเอ๊ะเกี่ยวข้องกันกับเหตุการณ์น้องต่อเต่า
ที่เป็นข่าวมาตอนต้นปีว่าแม่เอาไปทิ้งน้ำหรือเปล่า เออเพราะอะไรเพราะอะไร แม่นิ่มอะแม่นิ่ม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตัวนายนันเนี่ยเขาอยู่บ้านตรงข้ามกับบ้านของน้องต่อเต่า
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันมีสองคดีหรือสองข่าวที่มันอยู่ในนี้ค่อยๆตามกันไปนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาให้ดูก่อนเลยตอนที่เขามาก่อเหตุตอนตีสามกว่า
แล้วก็ชะโงกดูห้องนั้นทีห้องนี้ทีนี่คือนายนันทจักรสินประเสริฐหรือว่านายนันอายุสี่สิบสามปีค่ะ
ห้องนู้นสองห้องนี้ท้ายที่สุดนี่จังหวะนี้เอาเด็กมาใส่ถุงแล้ว
ฮิ้วเด็กวัยสองวันเพิ่งคลอดออกมาแล้วแม่เอามาให้นมเอามาเข้าเต้าแล้วแม่เผลอหลับไป
ทีนี้พอออกมานอกโรงพยาบาลก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาถุงนั้นแขวนตรงแฮนด์
เดี๋ยวดูจังหวะมุมนี้จะเห็นชัดในถุงที่แขวนอยู่แล้วก็เลี้ยวออกไปค่ะ
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวในนั้นได้นะไปจับได้พร้อมกับ
แล้วไล่จากภาพกล้องวงจรปิดเอาน้องเอมาส่งคืนที่โรงพยาบาลก่อน
ให้โรงพยาบาลดูอาการของน้องเพราะว่าเด็กเนี่ยมีอาการตาบวมตาปูด

อยากมีลูกก็เลยไปขโมยลูกคนอื่นมา

นี่จังหวะนี้นั้น มานี่นี่
เองไปเอาลูกเขามาเหรอนันยอมรับ

เพื่อให้เอาไปส่งคืนที่โรงพยาบาลค่ะ

เดี๋ยวเขามาตำรวจ

แน่ บอกเลยว่า
เขาตะโกนออกมาแล้ว เร็วๆไอ้นาง
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปเถอะ
ไปเลยไม่งั้นตายแน่ ไม่ใช่ไม่เอาไปไม่ไหม มันมันไงแค่ก็ต้องโดนจับ ไม่ไปไหนเลย ไม่ได้ หญิงไม่ควร บอกให้ใครรถไปเลย เร็วๆเดี๋ยวตำรวจมา เอาเร็วๆเจ็บหัว ไปเร็วๆไปไปข่าวหน้าไม่ ใส่แมสใส่แมส
โหแล้วเห็นไหมได้ยินเสียงน้องอะ

คือก่อนที่เจ้าหน้าที่จะบุกมาถึงที่บ้านของนายนัน

คุมตัวนายนันมาที่บ้านพักอีกทีนึง

เด็กมาเลี้ยงไว้ในนั้นบอกว่า

คิดว่าเป็นลูกของแฟนเก่า

แล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยไปมีแฟนใหม่

แล้วนี่ไงไม่รู้ว่าในนั้นคิดอะไรยังไงเป็นความแค้นเหรอเลยไปเอาเด็กคนนี้มาเพราะว่าเข้าใจ
มาเลยไม่ได้เตรียมการอะไรก่อนหรอกนี่เพิ่งทำครั้งแรกเนี่ย
ส่วนรูปเด็กในมือถือคือมันมีรูปเด็กผู้ชายเยอะในมือถือ

คือเขาไปดูก็ถามด้วยเหมือนกันนะ
เพราะว่าไล่ดูไปมีภาพของน้องต่อเต่าด้วยที่เคยเกิด

ซึ่งนายนันบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัว
คือโหลดรูปมาจากอินเตอร์เน็ตตามข่าวต่างนี่แหละ
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องต่อเต่า

รูปถ่ายเด็กผู้ชายจำนวนมากในมือถือ ของนายนันเนี่ย มีรูปน้องต่อเต่าด้วยใช่ไหม อะฟังท่อนนี้ไว้ดีๆขีดเส้นใต้ไว้นะทดไว้ใน ใจก่อน อืม ใช่ ใช่ อ่า แล้วกระแสข่าวไอ้เรื่องเงินน่ะที่บอกว่าโอนเข้าบัญ

เหตุการณ์น้องต่อเต่ามันเกิดขึ้นช่วงหกกุมภาที่เอ่อช่วงกุมภาที่ผ่านมา แล้วคือเขาบอกว่าการโอนเงินเข้าบัญชีนายนันเนี่ย หลังจากที่น้องต่อเต่าหายตัวไปอะ หกหมื่นบ้างสองหมื่นบ้างสามหมื่นบ้างไอ้ที่มันเป็นข่าวออกมาเนี่ยนายนันเขาบอกว่าไงรู้ไหม ไม่มีการโอนเงินเข้ามาเป็นแค่ คิว อาร์ Code ครับ อ่า ให้ยืนยันเกี่ยวกับกองทุน
ผมทำไม่เป็นก็เลยไม่ได้รับโอนเงินจากธนาคาร
มากเราไม่ได้ตั้งใจแต่ตอนเอามาเราก็เลี้ยงดูอย่างดีนะ
ไม่เคยเลย น่าจะโดนตรงช่วงที่ว่าเราขับรถ
มา ทำไมถึงเอาน้องใส่กระเป๋าอะ ตอนนั้นเราไม่รู้เรา
จะเอามายังไงเนาะ เราเอาเด็กมาทำอะไรคะเราเอาเด็กมาทำอะไร จะเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงไม่เคยคิดเอามาทำอย่างอื่นเลย ไม่เคยเลย ครั้งแรกเลย ไม่เกี่ยวเลย เคยทำแบบนี้กี่ครั้ง อันนี้ครั้งแรกครั้งสุดท้ายไม่เกี่ยวกับ

คือถามถึงน้องวัยสองวัน

เอาน้องมาทำร้ายเหรอเอามาทุบหรือโดนอะไรตี
บอกเปล่าน่าจะเป็นตอนใส่ถุง

มันคงจะกระแทกกระแทกกับสภาพเด็กใต้ตา
ใต้ตาซ้ายก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ

ไม่เคยเกี่ยวข้องกับน้องต่อเต่าไม่ได้เกี่ยวเลย

ในนั้นน่ะเสพยาสี่เม็ดก่อนจะไปก่อเหตุด้วย
ทีนี้เดี๋ยวต้องรอผลตรวจร่างกายของน้องวัยสองวันก่อนนะคะ
จะแจ้งข้อหาทารุณกรรมเพิ่มเติมไหม
แล้วเดี๋ยววันนี้นี่แหละจะเอาตัวนายนันไปฝากขังศาลด้วยนะคะ
เรื่องนี้รองโจ๊กน่ะตั้งแต่เรื่องน้องต่อเต่า
รองโจ๊กตามเรื่องนี้นะ
พอมันมีประเด็นนี้ก็เลยต้องมาดูต่อด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้วอย่างข้างหลังเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ต้องดูว่ามันมีความเกี่ยวยงกันหรือเปล่า
ระหว่างนายนั่นกับคดีน้องต่อเต่า

ไปคุยกับนางสาวนอนหนูแม่ของน้องต่อเต่า
นางสาวนอหนูยืนยันว่าในนั้นน่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีน้องต่อเต่านะ
น้องต่อเต่าเสียชีวิตเพราะว่านางสาวนอนหนูเธอเองนี่แหละ
เป็นคนทำน้องเสียชีวิตแล้วเอาไปทิ้งน้ำครับ อืม
ตอนแรกที่ที่หนูหนูบอกกับสังคมบอกกับตำรวจจนคดีจนถึงชั้นอายการ
ว่าหนูทำน้องเสียชีวิตเนี่ยณขณะนี้ยังยืนยันใช่ไหมคะ
ว่ามันเป็นตามนั้นหรือยังไง
ยังยืนยันอยู่ค่ะยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะ
ว่าหนูเป็นคนทำน้องเสียแล้วก็เอาไปโยนทิ้งน้ำเองค่ะ
อันนี้เป็นความจากฝั่งนางสาวนอนหนูนะคุณผู้ชมฮะอ่าครับค่ะ
เธอยังบอกต่อว่าวันที่น้องต่อเต่าหายตัวไปคือห้ากุมภาพันธ์
ขนาดว่าบ้านของนายนันยังมาช่วยตามหาน้องต่อเต่าด้วยเลยนะ
แล้วตำรวจก็ไปตรวจสอบวงจรปิดที่บ้านของนายนัน
แต่ก็ไม่ได้เจออะไรผิดสังเกตครับ
โดยส่วนตัวเธอแล้วเนี่ยเธอบอกว่าบ้านเธอกับนายนันไม่ได้สนิทชิดเชื้อ

แต่ในมือถือในนั้นมีรูปน้องต่อเต่านี่ใช่ไหม
ก็ถ้าเกิดว่าเขาบอกแบบนั้นก็คือเขาเคยบอกไงว่าเอาภาพมาจากข่าว
อ๋อ สนใจคดีตามคดี
คดีตามคดีเซฟมาจากอินเตอร์เน็ตอะไรแบบนี้หรือเปล่า
หรือว่าเสิร์ชมาเพื่อจะช่วยตามหาเหรอ
แล้วเท่าที่เธอสังเกตเท่าที่นางสาวนอนหนูสังเกตเนี่ย
บอกว่าไม่เคยเห็นเด็กเด็กเล็กหรือว่าเด็กแปลกหน้าไปที่บ้านในนั้นเลยนะ
มีแค่หลานในนั้นนี่แหละที่เป็นเด็กคนเดียวที่เข้าออกบ้านในนั้นเท่านั้นเอง ค่ะ
ส่วนเรื่องการโอนเงินล่ะที่มันน่าสงสัยว่า เธอเนี่ยนางสาวนอหนูเนี่ยนะ
เกี่ยวข้องกับการขายน้องต่อเต่าหรือว่าการค้าเด็กหรือเปล่า
นางสาวน้องหนูยืนยันว่าไม่เคยไม่เคยโอนเงินให้กับนายนันเลย
แต่ไม่รู้ว่า นายพอพานพ่อของน้องต่อเต่าเนี่ยจะรู้เห็นหรือว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
เท่าที่รู้คือนายพอพานเคยโอนเงินให้นายนันแต่น่าจะเป็นเรื่องการซื้อขายของเท่านั้นเอง
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายเด็กครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างบิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็เผยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบบัญชีธนาคารของนายนัน
มีทั้งสิบบัญชีนะ โอ้
โดยเฉพาะบัญชีที่มีการโอนเงินเข้ามาหกหมื่นพี่น้ำแข็ง

แล้วแบ่งโอนสามครั้งครั้งละ สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่น ในวันเดียวกัน
เป็นวันเดียวกันกับที่น้องต่อเต่าหายตัวไปด้วยนะ

และยังไปเจอเงินอีกก้อนในบัญชีเดียวกัน
หลังจากน้องต่อเต่าหายตัวไปมีเงินโอนเข้ามาหนึ่งแสนบาท
แบ่งโอนครั้งละสองหมื่นห้าครั้ง
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าบัญชีที่โอนเงินให้
มันจะเกี่ยวข้องกับการลักเด็กหรือค้ามนุษย์หรือไม่
หรือจะไปเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องต่อเต่าหรือไม่ด้วย

รวมไปถึงจะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านในนั้น
เพื่อตรวจสอบว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับคดีน้องต่อเต่าด้วยหรือเปล่า
ส่วนที่นายนันอ้างว่าทำไปเพราะแค้นแฟนเก่าก็เลย
ขโมยเด็กมาไปขโมยสุ่มมาเนี่ย
บิ๊กโจ๊กมองว่าประเด็นนี้ฟังไม่ขึ้นนะ
เพราะในวงจรปิดเห็นชัดเจนว่าในนั้นจงใจเข้าไปลักเด็กเลย
แล้วต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเชื่อว่าอีกสามวันคุณผู้ชมรอหน่อย
ภายในสัปดาห์นี้น่าจะมีความคืบหน้าและความจริงอาจจะปรากฏครับ
ที่แน่คือนายนันให้การให้การเลื่อนลอยวกไปวนมาแล้วก็ไม่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง

ก็ไม่รู้ว่าเป็นฤทธิ์ของที่เสพยามาก่อนหน้า